พี่แจ๊คแต่งเต็มขนาดนี้
อย่าบอกนะว่าจะไปลำหน้านาค

สวัสดีค่ะ

วันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐ

คืออย่างนี้ไม่ได้คือแต่งแบบนี้จะเตรียมไปงานแต่งดารา

เพราะว่าช่วงนี้ค่ะโอ้โหดารงดาราโลกเป็นสีชมพูมากมายค่ะ
น้องน้ำชาค่ะเป็นพรีเวดดิ้งที่หวานฉ่ำ
เหลือเกินนะคะเรียกว่าข่าวที่บอกว่าพ่อแม่ไม่ปลื้มนี่จบไปเลยค่ะนี่ดูภาพ
นะคะ เป็นริมทะเลภูเก็ตนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาขอแต่งงานกันค่ะ ใช่กับดรวาวนะคะดีลกะค่ะนะคะ ซึ่งเขาก็จะแต่งกันจริงๆนะคะ ก็ปีหน้าแน่นอนค่ะคุณผู้ชมนะคะ บรรยากาศดีมาก
งานก็มีที่โบสถ์อสัมชัมบางลักษณ์นะคะ

ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งคู่ค่ะนี่โอ้โหลาเวนเดอร์มากเลย
ซีริต้าเจนเซ่นเมื่อวานออกอีเวนต์กับคุณกรค่ะ
เปิดใจนะคะว่าจะมั่นค่ะ
กับหวานใจไฮโซคุณกรในวันที่สี่มกราคม
สวยมากเลยนะคะแต่แสงอาจจะส่องนิดนึงนะคะค่ะนะคะ
ก่อนจะเตรียมจัดงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวันดีที่สี่ปีจะมีครั้ง
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เตรียมงานทุกอย่างพร้อมแล้ว
แต่ชุดเจ้าสาวยังคงเป็นเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะ
ไปฟังความรู้สึกว่าที่เจ้าสาวทุ่งวาเลนเดอร์ของเราเลยกันเลยดีกว่าค่ะ การ์ดงานมั่นก็ทยอยแจกให้ผู้ใหญ่แล้ว แล้วก็บางท่านก็มีไปเชิญด้วยตัวเองด้วยค่ะ

ใช่ก็ส่วนมากจะเป็นแค่ญาติผู้ใหญ่
ความเป็นสวนของสวนอดำอะไรอย่างนี้

ทราบว่าชุดเจ้าสาวแพงมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งคู่งานเดียวกันช่วงนี้ดาราแต่งเยอะ

คู่นี้ค่ะพรีเวดดิ้งฉ่ำมากเพราะว่าโอ้โหสวยสุด
ไปถ่ายที่นิวยอร์กแล้วก็จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเขาก็จะแต่งกันวันที่สองค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องข่าวที่บอกว่าก่อนอันนี้พี่ชายออกมาโพสต์นะคะ
บอกว่าที่บ้านเนี่ยไม่ปลื้มฝ่ายหญิงเนี่ยตอนนี้ก็เคลียร์ลงตัวนะคะ

คือวันนั้นวันนั้นเป็นวันที่ผมเลือก
ถ้าคุณเอากระจกไปวางตรงกลางปั๊บกลายเป็นสองศูนย์สองศูนย์ทันที
มันก็เหมือนกับว่าเราเป็นกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน

ไปทำพิธีขอเข้ามาเหมือนกับทางฝั่งคุณแม่โย
พอทางฝั่งคุณแม่ของเราปั๊บทุกอย่างจบแม่แฮปปี้
เหลือแต่แค่พาแกไปตัดชุดแล้วก็เตรียมไปงาน เห็นไหมล่ะคะ